ซึ่งการล่วงละเมิดทางเพศเด็กโดยนักบวช
ไม่ได้มีแค่ที่สหรัฐหรือว่าออสเตรเลียนะครับ

โดยเหยื่อที่ถูกกระทำได้เปิดเผยกับไทยรัฐเจาะประเด็น
ซึ่งตลอดสัปดาห์หน้าครับเราจะเจาะประเด็นกันในเรื่องนี้

บางช่วงบางตอนกันก่อนครับ เคยถามเขาไหมฮะเคยถามตัวคนที่กระทำเราไหมว่าทำไม ผมจะต้องทำแบบนี้ด้วยมันมันมันเกี่ยวอะไรกับศาสนาไหม เขาเขาเขาบอกว่ามันเป็นมันมันเป็นหลักสูตร ระดับหนึ่งเลยเธอจะบวชได้ต้องมีความรู้สึกทางเพศ แล้วก็
ชัดเจนเลยนะ ว่าเพศสตรีเป็นเพศที่สกปรกอย่าไปสัมผัส แต่ของผู้ชายสัมผัสได้ไม่เป็นไร เป็นความสอนที่สมัยที่เราเป็นเด็กเราต้องเรียนรู้จากเขา แต่เราก็อายที่จะถามเพื่อนรุ่นเดียวกัน
แต่เราก็รู้ว่าอีกคนนึงก็เข้าไป

สาม ยันจนกระทั่งจบม หก